ก้าวไกลเขาก็จะไปที่ระยองกัน

มีการเหมือนกับไปสัมมนาไปประชุมร่วมกันอ่าใช่

ของชนบุรีมันมีปัญหาอยู่

สมัครสอสอชนบุรีเขตสิบที่สัตหีบด้วย

จะมาที่หน่วยนับคะแนนรวมของ

มันมีประเด็นอยู่สองประเด็นคุณผู้ชมเรื่องจำนวน
บัตรผู้ลงคะแนนไม่ตรงกับผู้มาใช้สิทธินะคะ
กับเรื่องของการนับคะแนนมีความล่าช้า

แล้วข่าวตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าจริงมันคลาดเคลื่อนนะ
เพราะว่ามีบัตรเสียเนี่ย สองพันสองร้อยสามสิบ

แต่ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่

มีการประมวลข้อมูลปรากฏว่า
ประมวลข้อมูลผิดไงว่ามีบัตรเสียเนี่ย

รายงานผลเนี่ยก็เลยเขียนคะแนนไปตามที่ประมวลมา

ท้ายที่สุดแล้วพอไปดูใหม่อีกทีหนึ่งไปตรวจ

บัตรเสียเนี่ยจริงมี สองพันสองร้อยสามสิบสี่ บัตรเท่านั้น
ไม่ใช่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท

สรุปจบเรียบร้อยแล้วอีกประเด็นนึง

หนึ่งในเจ้าหน้าที่เขาชี้แจงแบบนี้

มันช้าแล้วก็เลยทำให้ทำงานไม่สะดวก
ทีนี้ก็เลยมีการย้ายมารวมคะแนนที่ชั้น๒

ทางกรกตสัตหีบเนี่ยเขาก็ย้าย
หีบบัตรไปเก็บไว้ที่กรกตชนบุรีแทน

นางนิชนันจากก้าวไกลเนี่ย

ไอ้ข้อประเด็นข้อพิพาทเนี่ย
ไม่ได้ต้องการให้กรกตย้ายหีบบัตรนะ

มันยากต่อการติดตามการตรวจสอบดูแล

กรกตบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ทำงานคนเดียวที่ชั้นสองใช่ไหม

มีคนอื่นคอยกำกับอยู่ด้วยนี่มันไม่ตรงกับที่กล้องวงจรปิดไง
นอกจากนั้นค่ะคุณรังสิมันโรมก็บอกว่า
พอฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ผมก็สงสัยนะ
เพราะว่าตอบไม่ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด
ผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่จะย้ายหีบบัตรไปเก็บไว้ที่กรกตชนบุรี
ที่สำคัญไม่มีทางกรกตเขตสิบชนบุรีที่สัตหีบ
มาให้คำตอบเรื่องนี้เลยอันนี้ก็เลยกลายเป็นภาพเมื่อวานนี้นะคะ
ที่คุณนิชนันกับคุณรังสิมันโรมเนี่ยต้องการคำตอบแล้วก็บุกไปหาเลย
ส่วนอีกประเด็นนึง ที่นครปฐมจำกันได้ไหมหน่วยสิบเขตหนึ่ง
พายุพายุมาไปเลือกตั้งไม่ได้
อย่าลืมนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ต้องไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งสอสอหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตหนึ่ง
ที่นครปฐมให้ลงคะแนนใหม่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า
ถ้าย้อนไปอาทิตย์ที่แล้วเกือบจะปิดหีบแล้วเกือบจะปิดหีบเลือกตั้งแล้ว
ตอนสี่โมงสี่สิบห้านาทีตอนเย็นฝนตกลมพัดแรง
ทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบกับหน่วยเลือกตั้งตรงนี้
มีคนจะมาลงคะแนนแล้วนะแต่ทีนี้พอมาถึงอารมณ์มันแรงมาก
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยงดการลงคะแนนมีการประกาศลงคะแนนประกาศงดลงคะแนนนะคะ
ก็มีมติให้ยกเลิกการเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่
เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวจะให้เลือกตั้งใหม่ในวันพรุ่งนี้
คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ
ดังนั้นย้ำเลยนะเชิญชวนผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้ง
ที่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งถึงบ้านเลขที่แปดสิบแปดทับหนึ่งศูนย์ศูนย์ที่หมู่แป
ตำบลบางแขมที่นครปฐม เก้าร้อยสี่สิบสาม คนออกมาเลือกตั้งนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ที่อบตบางแขมที่อำเภอเมืองนครปฐมอันนี้ฝากย้ำกันด้วย
เผื่อพี่น้องที่ดูอยู่นะคะที่มีสิทธิเลือกตั้ง
จะได้ออกมาใช้สิทธิ์กันวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเราย้อนดูหน่อยย้อนดูหน่อยถึงเรื่องเสียง
เพราะว่ามีคุณผู้ชมถามว่าแล้วอย่างนี้แนวทางต่อไปของ
พรรคก้าวไกลจะเป็นยังไง ก็คือจะต้องเดินหน้า ค่ะ
เดินหน้าเนี่ยนะครับ หาเสียงจากสวไปชี้แจงทำความเข้าใจ
เพราะว่าขอขอกราฟิกพักขึ้นมาหน่อยขอกราฟิกพักขึ้นมาหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับกราฟิกพักจะแสดงให้เห็นว่า
พักที่เหลือ ก็คืออดีตพรรคที่ร่วมกับลุงตู่มาแล้วทั้งนั้น ค่ะ
มีลุงตู่มาแล้วทั้งนั้นนี่คั่วรัฐบาลเดิมภูมิใจไทย
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
ชาติพัฒนากล้าด้วย แล้วก็ชาติพัฒนากล้า
แล้วอีกสามพักอะไรล่ะเบิร์ตไอ้ที่เป็นเป็นคนดำอีกสามพักเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้คือท้องที่ไทย มีสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่ง อืม
พรรคประชาธิปไตยใหม่มีสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่ง
พักครูไทยเพื่อประชาชนเหลือสอสอบัญชีรายชื่อรายชื่อคนหนึ่ง
รวมสามคนแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
แล้วก้าวไกลเขาจะไปไปเทียบเชิญมาไหม อื
เทียบเชิญมาไหมเพราะว่าสามพักนี้ใหม่ไง
ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคั่วรัฐบาลเดิม

ถ้าสมมุติไม่เอาคราวนี้ล่ะก็เหลือทางเดียว
คือเสียงของสวนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุด
การจัดตั้งรัฐบาลของคนนี้ที่ยืนยิ้มอยู่ตรงกลาง
พิธาลิ้มเจริญรัฐจากพรรคก้าวไกลครับ
แต่ที่แน่คือชาติพัฒนากล้าไม่ได้ร่วมแล้ว